ดูเรื่องของการเดินทางความปลอดภัยในการเดินทางนะคะ

ว่าช่วงสงกราน สิบสี่ วันช่วงนี้ประชาชนจะเดินทางมากถึง ห้าสิบสาม ล้านคนค่ะ
คุณผู้ชม ทีนี้มาดูเรื่องเกี่ยวกับการจัดระเบียบรถตู้โดยสารกันบ้างนะคะ
โดยคณะทำงานจัดระเบียบรถตู้โดยสารสาธารณะ
ก็บอกว่าจะมีการผ่อนปลนระเบียบเรื่องเกี่ยวกับการเดินรถตู้โดยสารในช่วงเทศกาลสงกราน
ก็คือบอกว่าระหว่าง เจ็ดถึงยี่สิบ เมษายน
แทนที่จะยึดใบขับขี่จะเป็นการออกใบสั่งแทนนะคะ
แล้วก็มีการกำหนดให้คนขับพักตามระยะทาง
เรื่องนี้ก็ต้องตรวจสอบกันหน่อยเพราะว่าใกล้ช่วงเดินทางแล้วนะคะ
ซึ่งการประชุมร่วมระหว่างผู้ประกอบการรถตู้กว่าร้อยรายกับคณะทำงาน
การจัดระเบียบรถตู้โดยสารสาธารณะก็ได้ผลสรุปค่ะ
ภาครัฐจะผ่อนปลนการเดินรถระหว่าง เจ็ดถึงยี่สิบ เมษายนนี้
ประเด็นแรกเลย คือให้เจ้าหน้าที่เขียนใบสั่ง ครับ

คือถ้าเกิดว่าถูกยึดจะไม่สามารถเดินรถได้
เขาก็คำนึงถึงผลกระทบก็เลยจะเป็นให้ใบสั่งแทน

ก็จะพิจารณาเปลี่ยนให้คนขับรถพักทุกสามสิบนาที
ให้คนขับรถพัก สามสิบ นาทีทุก สองร้อย กิโลเมตร
แต่ว่าระยะทางรวมแล้วจะต้องไม่เกินหกร้อยกิโลเมตรต่อวัน
จากเดิมไงเขาให้พัก สามสิบ นาทีทุก สี่ ชั่วโมงในการทำงาน
ตอนนี้เขาก็เปลี่ยนเป็นระยะทางนะคะ
ส่วนอีกประเด็นหลักก็คือให้ลดที่นั่งผู้โดยสาร
จาก สิบห้า ที่นั่งเหลือ สิบสาม ที่นั่ง
ระหว่างที่ยังไม่สามารถที่จะดัดแปลงรถได้
คือให้ใช้วิธีพับและถอดเบาะออกนะคะ

สามารถถอดเบาะหลังหนึ่งคู่
ซึ่งจะไม่มีผลกระทบกับการเปิดประตูท้าย
เวลารถเกิดอุบัติเหตุนะครับ
และพับเบาะกลางระหว่างคนขับกับผู้โดยสารด้านหน้า
ก็จะเหลือเพียงแค่ สิบสอง ที่นั่ง มันก็ไม่ผิดกฎหมาย
คือก่อนหน้านี้เขาเหมือนจะบังคับเลยนะ
ให้มีการเว้นทางออกสำหรับประตูฉุกเฉินของรถตู้
ให้ได้เลยต้องมีที่นั่งกี่ที่นั่งเนี่ยนะฮะ
ที่นั่งแต่ตอนนี้ถ้าพับก็อรุมอร่วยได้
ถ้าพับเบาะเนี่ยนะโดยมาตรการผ่อนปลนครั้งนี้

หลังจากนี้จะได้หาบริกันอีกครั้ง
ในวันที่ ยี่สิบ เมษายน
ครับ ข้อห้าครับข้อห้าเนี่ยที่เปลี่ยนรถบัสเนี่ยเราในลำบากเราไม่อยากเปลี่ยน

แต่ถ้ารถตู้เราจะเปลี่ยนเนี่ยอาจจะเปลี่ยนให้ประมาณสักไม่ครบสัญญา
ปีอาจจะปีสองปีเท่านั้นก็ได้
ซึ่งคณะทำงานก็จะช่วยเหลือด้านการเงินให้
กับผู้ประกอบการรถตู้ที่มีปัญหาหนี้สินแล้วก็การผ่อนชำระรถนะคะ
โดยจะมีการเชิญบริษัทไฟแนนซ์มาหารือกัน
เพื่อที่จะปรับโครงสร้างหนี้และโอนย้ายไปเป็นลูกหนี้
ของธนาคารออมสินแทนนะคะ
อันนี้ก็เป็นมาตรการที่จะมาช่วยเหลือในช่วงนี้ก่อน

เพราะว่าเขาบอกว่าให้ดำเนินการให้แล้วเสร็จ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้
ต้องเริ่มหนึ่งเมษาทุกคันต้องมีแล้ว
ใช่ค่ะก็เขาบอกบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะคะติดไปแล้วเนี่ยประมาณสัก เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์
ก็คือประมาณ สี่พันแปดร้อยหกสิบ กว่าคัน
ตอนนี้ดำเนินการไปแล้ว เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์

เรื่องของความปลอดภัยบนถนนเพราะทางหลวงออกมา หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด จุดเสี่ยงนะ
ใช่แบ่งเป็นภาคเหนือ สามสิบเจ็ด จุดนะคะภาคอีสาน สามสิบเอ็ด จุด
ภาคตะวันออก สิบสาม จุด แล้วก็ภาคใต้ สามสิบ จุด
คุณผู้ชมไปตรวจสอบข้อมูลตรงนี้ได้นะคะ
หรือว่าโทรไปได้ที่สายด่วนกรมทางหลวงหนึ่งห้า
โทรไปเช็คหน่อยพี่เส้นทางไหนเสี่ยงบ้างเนี่ย
จะได้หลีกเลี่ยงนะฮะแล้วก็เจ้าหน้าที่จะได้ดูแลอย่างเข้มข้นนะครับ